มาดูน้องปอยตรีชดาหน่อยค่ะที่สาวแท้ก็ต้องอายเพราะว่าเธอสวยเหลือเกินนะคะค่ะ
บินไปกลับฮ่องกงบ่อยเพราะว่าเธอต้องไปถ่ายทำภาพยนตร์
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการอัพค่าตัวของเธอด้วย
เธอไม่ได้ตอบรับหรือเธอไม่ได้ปฏิเสธ
แต่เธอบอกว่าค่าตัวที่ได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเธอก็ทำงานเต็มที่มากขึ้น

ใช่แล้วล่ะค่ะหลังจากที่อย่างที่บอกไปว่าบินไปบินกลับ
ตขึ้นหิ้งแล้วถูกบริษัทดูแลศิลปินยักษ์ใหญ่จับเซ็นสัญญา ห้า ปี

ล่าสุดค่ะปอยตรีชดาขอเคลียร์คิวแบ่งเวลากลับมารับงานแสดงละครที่เมืองไทย
ของผู้จัดหนุ่มไฟแรงตายนัทพลในบทนางเอกเต็มตัว
บินไปบินกลับไทยฮ่องกงทุกสัปดาห์
แต่ก็ยืนยันว่าเธอเองจะทำให้ดีที่สุด
ส่วนเรื่องที่เขาเมาส์มอยกันนะคะ
ปอยบอกว่าทางทีมงานฮ่องกงเขาเป็นคนจัดการค่ะ

เธอเองก็พยายามพัฒนาให้สูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องขออนุญาตพี่ตายไป
ไปถ่ายภาพยนตร์จีนอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
แต่ว่าไปแค่ประมาณแบบไปกลับไปกลับอะค่ะ
ก็วุ่นวายนิดหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องแบบไปมาไปมาแล้วปอยต้องจองพี่ตายก่อน
เพื่อไม่ให้กระทบกับนักแสดงท่านอื่นนะคะ
เวลาค่ะลงตัวแต่ปอยต้องเหนื่อยมาก
เพราะว่าสี่วันอยู่ไทยสามวันไปฮ่องกงอย่างนี้
หนังเรื่องใหม่ก็จะเป็นเรื่องดราม่า

แล้วก็ปีนี้ก็ภาพยนตร์ที่ปอยถ่ายไว้เสร็จเมื่อ

ในส่วนของราคาค่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ปอยไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทางฮ่องกงก็เป็นคนคุยตรงอะค่ะ

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอัพขึ้นนะคะ
มันก็ต้องแปรปกผันตรงกับในเรื่องของคุณภาพงาน
ที่เราจะต้องทำออกไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ

ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันกับปู่เทลเลอร์นะคะ
รวมไปถึงมีนักแสดงดาราชายอื่นด้วยที่ฮ่องกงนะคะ

เรื่องหัวใจล่ะมันฮอตตามงานหรือเปล่า

เนื่องจากว่ายุ่งมากจนไม่มีเวลาจะสนใจใคร

เธอบอกว่าไม่มีอะไรจริง
ค่ะ ก็เจอกันบ้าง
แต่ว่าเราไม่ได้แบบมีความสัมพันธ์แบบเดิมอะค่ะ
คือตอนนี้ปอยก็โสดนะเพราะปอยก็ไม่มีใคร

ก็ไม่ค่อยเจอใครเหมือนกันค่ะ